ช่วงแรกเรามาดูความคืบหน้าของคดีที่สืบเนื่องมาจากโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
สื่อออนไลน์เผยแพร่คลิปก่อนหน้านี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่พิศนุโลก
เมื่อคืนวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
นักศึกษาบอกว่าถูกชายสามคนซึ่งตอนนั้นอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
แต่คือไม่ใช่ว่าใส่ชุดตำรวจนะครับ
มาทำร้ายร่างกายใช้ปืนข่มขู่ด้วย
หลังจากนั้นก็เผยแพร่คลิปลงไป
คนที่เผยแพร่คลิปเนี่ยเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ตามมา
แล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้

สุดท้ายแล้วเป็นสามตำรวจจริงๆเป็นตำรวจชุดสืบสวน
และก่อนหน้านี้ครับบอกว่าให้ย้ายราชการ
ไปช่วยงานราชการอยู่ที่ตำรวจภูทรภาคหก
แต่วันนี้ถูกสั่งพักออกจากราชการ

ไปดูคลิปต้นต่อเหตุการณ์นี้กันก่อนครับ

เมื่อช่วงเที่ยงคืนวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของการขับขี่รถยนต์เนี่ยแหละ
แล้วก็มีการปาดหน้ากันมีการเฉียวชนกัน
หลังจากนั้นคนขับรถเก๋งคันนี้นะครับ
เป็น ห้า นักศึกษาก็มีรถอีกคันหนึ่ง
ขับมาเทียบท้ายแล้วก็ชนท้ายด้วย
หลังจากนั้นก็มีชายสามคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนลงมานะครับ
ใช้ปืนข่มขู่บอกว่าถ้าไม่เปิดประตูจะยิงนะครับ

หลังจากนั้นนักศึกษา ห้า คนไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

เพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ในวันนี้ครับพลตำรวจโทชนสิทธิ์วัฒนวรางกูล
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ก็เดินทางไปดูการตรวจสภาพรถยนต์ของนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์นะครับ
สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบุญสงครามจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งถูกตำรวจสามนายใช้ปืนยิงเข้าที่รถ
ก่อนจะข่มขู่แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
จนได้รับบาดเจ็บ ห้า คนนะครับ
ในช่วงค่ำวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้กลุ่มนักศึกษาประมาณ ห้าสิบ คน
เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคหก
หนังสือร้องขอความเป็นธรรมครับ
นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศ
ซึ่งนักศึกษาบางคนก็ยังคงต้องใช้ผ้าปิดจมูกอยู่นะครับ
บางคนก็ถูกทำร้ายร่างกายจมูกเป็นแผลก็มีเหมือนกัน

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนั้น

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก

เป็นการประชุมต่อหน้าอาจารย์และเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมครับ
ให้นักศึกษาที่ถูกทำร้ายชี้ตัวตำรวจทั้งสามนาย

วุฒิพัฒน์บัวอุไรร้อยตำรวจโทธนาคารชัยพิพัฒน์
และสิบตำรวจเอกสุบินนุษย์ขำ
นักศึกษาชี้ตัวได้ถูกต้องตรงกันครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนั้นเปิดเผยบอกว่า
จากหลักฐานต่างๆเห็นได้ชัดว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นมีนโยบายให้คอยดูแลปกป้องช่วยเหลือประชาชน เซ็นคำสั่งครับจับปากกาเซ็นหนังสือเรียบร้อยให้ตำรวจทั้งสามนายเนี่ยออกจาก
ไว้ก่อน เนื่องจากทำให้ภาพพจน์ของข้าราชการตำรวจเสื่อมเสีย แล้วก็ตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนดำเนินการด้วยนะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจทั้งสามนาย

ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

ขังหน่วงเหนียว สี่ คือบังคับข่มขืนใจ
พกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ซึ่งทางด้านก่อนหน้านี้ก็ผบกตำรวจภูธรนะครับ
จังหวัดพิศนุโลกบอกว่าตำรวจในพิศนุโลกมีถึง สองพัน นาย

ขอโทษแทนตำรวจด้วยส่วนน้อยที่ไม่ดี
และอาจทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจเสื่อมเสีย

นายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงด้วยนะคะ
โดยมีการกำชับไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็ตำรวจ

แต่ว่าล่าสุดผู้การจังหวัดพิศนุโลก
ยืนยันแล้วว่าลักษณะแบบนี้จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังเคราะห์ดีนะคะ
ที่มีรถอีกคันหนึ่งถูกรถตำรวจชนเข้า
ก็เลยขับตามรถตำรวจไปแล้วก็จอดอยู่ด้านหลัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขามีกล้องหน้ารถ
เขาก็เลยถ่ายภาพเอาไว้อย่างชัดเจน

ขณะที่ตำรวจกำลังรุมทำร้ายนักศึกษากลุ่มนี้อยู่นะคะ
มีตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์มาด้วย
ใส่เครื่องแบบมาด้วยแต่ไม่ห้าม
เพราะว่าตำรวจสายตรวจคาดว่าน่าจะยดน้อยกว่า
ตำรวจที่รุมทำร้ายนักศึกษากลุ่มนี้

ก็มีเพียงตำรวจสามนายที่อยู่ในรถเก๋งคันดังกล่าว